การรำฉุยฉายที่นำมาใช้ในการแสดงละครในผู้แสดงจะต้องแสดงความสามารถในการใช้ศิลปะการร่ายรำชั้นสูง
ซึ่งจัดอยู่ในประเภทรำเดี่ยวเพื่ออวดฝีมือลีลาการร่ายรำที่อ่อนช้อยงดงาม
ตลอดจนการแสดงสีหน้าความรู้สึกการแสดงการเคลื่อนไหวทุกส่วนจะปรากฏออกมาในรูปแบบของท่วงท่าการรำ
การรำฉุยฉายสำหรับละครในก็มีการนำท่ารำมาจากตัวแสดงโขน
ซึ่งมีการดัดแปลงเลื่อนไหลทางวัฒนธรรมการแสดงเช่นตอนทศกัณฐ์ลงสวนเพื่อชมความงามเครื่องแต่งกาย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน